คุณผู้ชมคะรายงานพิเศษชุดกระเทาะเปลือกโสเพณีไทย
เรานำเสนอคืนนี้เป็นตอนที่สามแล้วนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปพบกับคนที่นำพาหญิงสาว
จากอำเภอดอกคำใต้ไปทำงานที่กรุงเทพในยุคแรก

ธุรกิจเรื่องของเพศพาณิชย์ก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยด้วยนะคะ

งานอันไหนที่สามารถ เลี้ยงเลี้ยงดูครอบครัวหรือเลี้ยงดูตัวเองให้ให้เหมือนกับว่า
ขอแค่เรามีเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแล้วก็มีชีวิตที่เป็นอยู่ที่ดีก็พอ
นั่นก็คือเป็นงานที่ดีของเราแล้ว
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าทำไมคุณไม่ไปทำงานอาชีพอื่น
มันไม่ได้เกี่ยวค่ะอยู่ที่เราเลือกเอง
กำแพงดินโด่งดังจากการเป็นแหล่งรวมผู้ซื้อขายความสุขทางกามารมณ์
ผ่านกระบวนการค้าประเวณีที่มีวิวัฒนาการมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
หญิงสาววัย สิบสี่ ถูกขายไปบำเรอกามในสถานบริการของทหารญี่ปุ่น
และนั่นถือเป็นจุดเริ่มต้นของการขายบริการทางเพศ
สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองหญิงสาวย้ายมาขายบริการในเรือ
ซึ่งเป็นยุคของซ่องเรือแจวก่อนที่จะขึ้นสู่บกในยุคของบ้านสาว
หรือซ่องกำแพงดินเมื่อมีการจัดระเบียบก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบอีกครั้ง
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีเดียวกับผู้จัดหาสาวดอกคำใต้
ไปทำงานในร้านอาหารกรุงเทพ ยุติบทบาท เนื่องจากโรคเอดส์ระบาด
ปีแม่จำได้แม่นยำทำตั้งแต่อายุสิบเก้าเนาะ จนมาเลิกอายุเก็บสี่สิบน่ะ สิบเก้าปี สามสิบกว่าปีอายุสามสิบแปดก็หาแม่จะเพราะว่าหนึ่งโรคภัยไข้เจ็บมันมีเนาะสองสถานที่มันแปลงขึ้น
ตั้งแต่แม่เปิดร้าน สิบเก้า ปีมาเนี่ยประมาณกี่คนได้คะที่หมุนเวียน

ทีมข่าวได้พบกับจันแก้วเขียวดาหรือแม่นิ่ว
ผู้ถูกจดขานว่าเป็นผู้จัดหารายแรกของอำเภอดอกคำใต้
จังหวัดพะเยา ที่รับเด็กสาวในหมู่บ้าน โดยจ่ายค่าตัวจองเด็กล่วงหน้าไว้กับพ่อแม่
เมื่อถึงกำหนดจบประถมสี่ก็มารับตัวไปทำงานที่กรุงเทพ
ใช้ความกระตันยูแลกเงินผ่อนหนี้สินแทนพ่อแม่
ถือเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าตกเขียว
อย่างเงี้ยตีมารับเงินเดือนก่อนเนี่ยวัดโตเขียว
มาขอเงินเดือนก่อนนะ
ทีนี้ก็ไอ้เรื่องที่ว่าทำงานบางคนมันก็มองแต่มันมาทำอย่างแม่นี่มาโดนจับนะ
ถ้าเขาเต็มใจกันอย่าไปไปตกลงราคากันเอง
เขาก็ไปข้างนอก เงินส่วนนั้นแม่บ่ได้ บ่ฮู้อาจจะอันมันจะถูกถ้าเฮาบ่ฮื้อยืม

เสียดอกอะ มันก็ว่า เสียดอกร้อยละสิบร้อยละสามมาเอากับเขามัน
เป็นยืมมาได้เนาะ

และถูกกดดันจากค่านิยมที่แข่งขันมีบ้านหลังโต

ผลักให้หญิงสาวเข้าสู่วงจรการค้าประเวณี

จะตรงกับงานวิจัยของสหัทยาวิเศษ

ที่ระบุว่าเป็นยุคสาวล่องกรุงหนุ่มล่องกองจะยุติลง
พร้อมกับการปลดตาบาปให้กับหญิงสาวอำเภอดอกคำใต้
แต่ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน
ในการผลัดเข้าสู่ยุคสาวหาเงินนั่นก็คือ
ไม่มีการบังคับอีกต่อไป
ปัจจุบันดอกไม้สวยหลากพัน
ยังแข่งความงามล่อใจแมลงผู้
อยู่ในวงจรธุรกิจค้าประเวณี
จากการขายเพื่อรับใช้ทางเพศในยามสงคราม

ขึ้นบกเป็นบ้านสาวซ่องกำแพงดิน
จากยุคของการตกเขียวสู่การหันหน้า
เข้ามาประกอบอาชีพการบริการอย่างเต็มใจ
ด้วยรูปแบบการขายที่หลากหลายและหลบเลี่ยงกฎหมาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน